ใครไม่ไปบ้างมีคนไปทั้งนั้นแหละ
นี่นะฮะวังนาคินนะครับที่บ้านโนนเมืองอำเภอบ้านดุง

เมื่อวานนี้เห็นไหมคึกคักทีเดียวครับ
นักเสี่ยงโชคไปไหว้ขอพรพ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมาตลอดทั้งวัน
มีคนตาดีไปส่องหาเลขนะครับที่รากต้นมะเดือยักษ์
แล้วเห็นเป็นเลขสองตัวด้วยสามตัวก็มีนะครับ
เตรียมจะเอาไปเสี่ยงโชคลุ้นรางวัลในงวดนี้แหละ
นี่จ้องกันใหญ่เลยพี่โอ้โหพี่เสื้อดำพี่เสื้อดำจ้องใหญ่เลยนะครับ
เอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ท่านจะลงพื้นที่ตรวจราชการในอุดรธานีนะ
แล้วมีกำหนดการที่จะไปที่เกาะคำชโนธด้วย

ซึ่งเป็นหนึ่งในหกอำเภอนำร่อง
ที่จะเปิดให้ท่องเที่ยวตามแผนเปิดเมือง
อุดรพลัสโมเดลนะฮะ
กำหนดการท่านไปถึงกี่โมงไม่รู้พี่ต้น

โอ้เช้าก็ต้องเตรียมตัวแล้วนะ
ใช่ฮะนักข่าวที่พื้นที่นะครับ